ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับมีสิ่งที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันที่อำเภอสวรรคโลก
โอ้โหยกมือกราบไหว้กันเลยทีเดียวคาดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เจ้าแม่เต่าเรือน ที่ จังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวผมเล่าที่มาที่ไปนะครับเพราะว่ามันมีตำนานเล่ากันมาแล้วก็มีเหตุที่มาที่ไปทำไมทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าเจ้าแม่เต่าเรือน เรื่องราวของเจ้าแม่เต่าเต่าเรือนนะครับเริ่มต้นมาจากบ้าน เต่า เรือนค่ะ ค่ะ
หลังหนึ่งคือบ้านเลขที่ยี่สิบห้าริมถนนพิชัยตัดใหม่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าได้โชคได้ลาบจากเนี่ยเจ้าแม่เตาเรือน
ถูกรางวัลมาแล้วหลายงวด นายจำลองคัมภีร์พจน์หรือว่าลุงแจ้
อายุเจ็ดสิบปีเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อประมาณห้าเดือนก่อนฮะ
มีเพื่อนบ้านนำตะข่ายไปดักปลากลางทุ่งนาแต่กลับได้เต่านาติดมาหนึ่งตัว
แต่ว่าไอ้เต่านาตัวนั้นมันตายแล้วนะเขาเลยคิดจะเก็บกระดองเต่าเอาไว้
ก็เลยเอาเนื้อน่ะออก ไปฝังดิน มีไข่ด้วยนะ
บอกว่ามีไข่อยู่เต็มท้องเลยแต่เอาไปฝังดินเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็เก็บกระดองเต่าเอาไว้ไปตากแดดแล้วนำมาเก็บเอาไว้เพื่อให้เด็กได้ดูว่า
เต่านามันมีรูปร่างแบบนี้นะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
จนมาวันหนึ่งฝันเห็นเต่ายังมีชีวิตเดินอยู่ในบ้าน
ฝันแบบนี้ปั๊บก็เลยเออคิดเอาแบบนี้แล้วกันเอาไม้มาทำเป็นหัว เห็นหัวไหม ขาก็ด้วยหางก็ด้วยเอามาใส่ไว้ในกระดอง ค่ะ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
มีทั้งขาแล้ว แล้วก็มาวางใส่พานเก็บเอาไว้ในตู้ เรื่องของเรื่องก็คือเพื่อนบ้านแวะมาหาแล้วเห็นเต่าที่วางเอาไว้ดูเหมือนว่าเป็นเต่าที่มีชีวิตก็เลยจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภ ค่ะ อ่า
เจ้าแม่เต่าเรือน เท่านั้นแหละครับ ดังเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาให้โชคให้ลาภมาหลายงวด เป็นยังไงคะ โอ้
ข่าวมันแพร่สะพัดออกไปทีนี้หัวกระดายไม่แห้ง
เพื่อนมาหาเพียบลุงแจ้บอกเพื่อนเพียบเลยตอนนี้
มาขอโชคขอลาบมาขอดูเจ้าแม่เต่าเรือน
พร้อมทั้งส่องดอกน้ำมนต์เขาเรียกว่าดอกน้ำมนต
ก็คือน้ำตาน้ำตาเทียนนี่แหละ ไม่ค่อยเห็นดอกน้ำมนต์นะ
เห็นแต่ดอกในกระมังอะค่ะ เอามันเป็นความเชื่อนะ
ยังไงซะก็เล่าให้ฟังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย